ไปสามสิบปีแล้วอายุครบสามสิบไม่ใช่น้ำแข็งนะ

ดีครับดีครับยิ้มแบบนี้แหละดี

งวดหน้าอะไรอย่าลืมบอก เดี๋ยวเดี๋ยว

สรุปคืองานอะไรกันแน่เนี่ยงงไปหมด

คือบางคนถามว่าตายในวันเกิดใช่ไหม
หรือทำบุญแก้เคล็ดในวันเกิด
แบบนี้ให้อายุยืนยาวเหรอ

แล้วนี่แหละค่ะเจ้าของวันเกิดนอนอยู่
ให้รดน้ำเหมือนกับรดน้ำศพเลย

เข้าเตาเผาเลยล่ะเมื่อกี้ ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เขาเป็นเดสดีไซเนอร์นะนักออกแบบความตาย
จำได้ยังคือเขาเกิดวันที่
พฤศจิกาก็ครบรอบ สามสิบ ปี

อยากเตือนสติตัวเองเตือนสติคนอื่นด้วยนี่

คืออยากบอกให้รู้ว่าการตายเป็นเรื่องธรรมชาติ
พอคิดธีมนี้ได้นะนิมนต์พระก่อนเลย

เชื่อว่าหลวงพี่หลวงพ่อคงเกาหัวเหมือนกัน
สรุปคือโยมจะให้จัดงานอะไรกันแน่
จัดที่วัดเวรุวนารามที่สวรรคโลกสุโขทัยค่ะ
ญาติพี่น้องพร้อมมาช่วยงานแต่ใส่ชุดดำแบบนี้

บทที่พระใช้เป็นบทบังสุกุล

บทบังสุกุลคือเหมือนกับสวดศพจริงนี่แหละค่ะ

วางดอกไม้จันทร์นอนในโลงเข้าเตาเผา
แต่ไม่ได้ทำจริงคือไม่ได้จุดไฟเผา

คุณนนท์นี่แหละความรักอยู่เหนือความตาย

แล้วเราเล่าข่าวนั้นไปก็เล่าไปก็หลอนไป

เขาก็จะเอามาจัดในเป็นงานต่างเนี่ย
ก็บอกว่าเกิดแก่เจ็บตาย

ความตายก็ไม่มีใครหลีกหนีพ้น
ใช่ แต่ขอให้ไม่ใช่เร็วนี้ก็แล้วกัน